ท่านก็บอกข้าราชบริพารบอกว่าคือมันเป็นกลางแจ้ง
ผมก็เล่นเปียโนอยู่ตอนนั้น ท่านก็บอกว่าบอกข้าราชบริพารบอกว่า
ช่วยเอาร่มมากางให้ให้ให้เปียโนหน่อย
ท่านบอกว่าคนเรามีผมละ แต่เครื่องดนตรีไม่มีอะไรป้องกันเลยค่ะ
เดี๋ยวน้ำค้างมันลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โน้ตเนี่ยโน้ตก็ปลิวสิ
มาปลิวท่านทรงเก็บให้เรา